นี่แหละครับคุณผู้ชมครับ ชักปืนออกมายิงใส่เลยเป็นลักษณะการจ่อยิงด้วยนะครับ
คนที่ดูอยู่ตรงนั้นสักห้าสิบคนได้แตกหนีตายกันกระเจิงแล้วครับคุณผู้ชมฮะ
คือเป็นการเถียงกันเรื่องการวางเดิมพันสองแสนบาท
โดยเซียนพนันไก่ชนที่สวมเสื้อสีแดงเนี่ยพยายามจะบอกปัดหรือยกเลิกเดิมพันอะไรแบบนี้นะ
คนยิงข้ามมาเลยข้ามเดินผ่านสังเวียนไก่มา

เซียนไก่ชนเสื้อสีแดงได้รับบาดเจ็บสาหัสครับ
ส่วนคนอื่นก็หนีตายกันอย่างที่ผมบอก
ตำรวจนะครับคุมตัวคนยิงไปสอบสวนที่โรงพักนะครับ

ก็ขัดแย้งกันเรื่องพนันไก่ชนนั่นแหละ
ไก่ชนคู่เอกวางเดิมพันกันสองแสนกว่าบาท
แล้วไม่พอใจที่ผู้ตายชอบมาต่อรองในราคาที่สูงเหมือนเป็นการหักหน้ากันก็เลยบันดาลโทสะครับ

เรื่องท้า

ล่าสุดผู้สื่อข่าวนะครับไปที่สนามชนไก่มงคลชัยนะครับ
เป็นเนื้อที่สิบไร่กว่านะ
มีนายสังวานพึ่งถนอมอายุเจ็ดสิบสี่ปีเป็นเจ้าของสถานที่ครับ
นายสังวานเล่าบอกว่าบ่อนไก่ชนแห่งนี้เนี่ย
ขออนุญาตถูกต้องเปิดมา สิบหกสิบเจ็ด ปีแล้ว
ปกติจะมีเจ้าหน้าที่เข้ามาตรวจสอบสนามชนไก่เป็นประจำ
แล้วก็มีกฎระเบียบห้ามเด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี
เข้ามาและจะมีการแจ้งทุกครั้ง

งท่านผู้กำกับการสพเมืองปฐุมธานีแล้วก็ประหลัดอำเภอเมืองปฐุมธานี
ไปตรวจสอบเหมือนกัน ไปตรงจุดเกิดเหตุแล้วไปตรวจสอบใบอนุญาต
แล้วก็เชิญตัวเจ้าของบ่อนแล้วคนจัดแข่งจัดการแข่งขันนะครับไปสอบปากคำ
นายสมศักดิ์ธนันทาท่านเป็นประหลัดอำเภอเมืองปฐุมธานีเนี่ย
บอกว่าเบื้องต้นนะพบว่าสนามชนไก่ดังกล่าวมีการขอใบอนุญาตอย่างถูกต้อง
แต่จะตรวจสอบเอกสารใบอนุญาตอีกครั้งและจะเสนอให้ผู้บังคับบัญชา
ปิดสนามไก่ชนแห่งนี้ไว้ชั่วคราวก่อนเพื่อจะตรวจสอบมาตรการต่าง
โดยเฉพาะความหละหลวมนะครับตรวจค้นอาวุธหรือเปล่า
ที่บอกห้ามเข้าห้ามเข้าทำไมเขาลากปืนเข้าไปยิงกันได้อะ
ตำรวจแจ้งข้อหานะครับกับนายธนวัฒน์พยายามฆ่าผู้อื่น
มีปืนและเครื่องกระสุนปืนโดยไม่ได้รับอนุญาต
พาปืนไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุจำเป็นเร่งด่วน
ยิงปืนในเมืองหมู่บ้านหรือที่ชุมชน
หลังจากนั้นจะเร่งสอบปากคำแล้วคัดค้านการประกันตัวในชั้นพนักงานสอบสวน
พรุ่งนี้จะนำตัวส่งสารฝากขังต่อไปครับ